อีกจังหวัดที่อยากจะให้ไปเที่ยวนะครับแล้วก็ไปสักการะกันด้วยนะครับที่วิหารไม้สักแกะสลักพระเจ้าทันใจเขาบอกว่ามีอายุกว่า๑๐๐ปีอยู่ที่จังหวัดพยาวครับ
ไปกันเลยครับ วิหารไม้สักนี้นะครับ อยู่ที่วัดศรีชุมตำบลสว่างอารมณ์อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับ จ้า
ที่นี่นะครับเขามีวิหารไม้แก่สลักที่มีความสวยงามอลังการตามภาพที่เห็นนี่เลยครับ
โดยภายนอกจะสร้างด้วยปูนปั้นศิลปะแบบเชียงแสนงดงามตระการตามากเลยนะ
แต่ว่าด้านในเดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านในนะครับเป็นการแกะสลักไม้สักทองทั้งหลังครับคุณผู้ชมครับ
เป็นการแกะสลักที่บอกกล่าวถึงเรื่องราวของชาดกพระพุทธเจ้าสิบชาติ
ท่านก็เล่าว่า แต่เดิมนั้นนะครับก็ไม่ได้มีความคิดล่ะครับที่จะสร้างวิหารนี้แต่อย่างใด
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นสารากุฏิเก่าของพระสงฆ์ที่รกร้าง
แต่ผ่านมาเมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วนะครับทางวัดเนี่ยได้พระพุทธรูปทองสำริด
หรือว่าพระเจ้าทันใจอายุกว่า
หนึ่งพันปีที่เคยประดิษฐานที่วัดแห่งนี้

หายไปนานกว่าเจ็ดสิบสองปี

หายไปตั้งแต่เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สองในช่วงนั้น
แล้วตอนนี้ได้กลับมาแล้วก็ทำให้ทางสาธุชนแล้วก็ชาวบ้านที่ศรัทธา
ก็มีแนวคิดที่จะสร้างวิหารขึ้นมาเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ดังกล่าวนะครับ
แต่ตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเห็นภาพรวมแล้วก็ด้านในเนี่ย
บอกเลยยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นี่แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ
ยังเหลือเก็บรายละเอียดบางส่วนแต่ตอนนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเดินทาง
ชมความสวยงามของวิหารพระเจ้าทันใจอย่างไม่ขาดสาย
ถือว่าเป็นวิหารที่มีความสวยงามวิจิตรการตาอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพยาว
ใครที่สนใจก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ
ไปที่วัดศรีชุมตำบลสว่างอารมณ์อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
ไปจ้า สวยงามจริงเลยนะโอ้โหนี่คือไม้สัก
แกะสลักด้วยวิจิตรงดงามมากเลย สุดยอดค่ะ ไปทำบงทำบุญไหว้พระนะครับ
เหมือนกับท่านนี้ผมอยากให้น้องใบตองยกมือแล้วก็ขอพรด้วยนะครับ
เพราะว่าคุณเมื่อสักครู่เขาส่งมาให้บอกว่าขอให้น้องใบตองนั้น
มีคู่สมดังหวังปรารถนาโดยเร็วครับ

ก็ต้องไปไหว้พระค่ะตอนนี้ ต้องพึ่งค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยความสงบอยู่ในใจ